พวกเราเนี่ยเดี๋ยวกินเดี๋ยวเที่ยวเดี๋ยวแวะนู่น

คุณผู้ชมเราต้องยกให้ร้านนี้

เจริญภูมิ เจริญมากเลยล่ะนี่ไปร้านนี้

ร้านนี้นะคะมีของเด็ดเคล็ดลับมากมายเลยนะคะ
สิ่งที่สุดยอดเลยเนี่ยต้องพูดถึงน้ำซุปที่ไม่เหมือนที่อื่น
นี่เห็นใสอย่างนี้แต่เจ้มจ้นนะบอกให้รสชาติอะ
กลมเพราะว่าเขาใช้ทั้งกระดูกหมูกระดูกไก่มาต้มรวมกันนะคะ
แล้วก็ยังใช้ดอกเกลือมาเป็นส่วนผสมในน้ำซุป
มันจะมีรสชาติกลมกล่อมขึ้นหวานขึ้นแล้วก็ไม่เค็มมากด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำซุปจึงถือว่าเด็ดที่สุดค่ะ
ส่วนเรื่องของกลิ่นคาวของเครื่องใน
บอกเลยว่าร้านนี้ไม่มีให้ได้กลิ่นอย่างแน่นอน
จากดับกลิ่นก็ยังเพิ่มรสชาติอีกด้วยนะคะ
คือถ้าใครเนี่ยไม่ชอบทานเครื่องใน
ลองมาทานร้านนี้ดูคุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
ถูกมันจะไม่มีกลิ่นคาวมันจะได้ความหวานเข้มข้นแน่นอนนะคะ
ใครมาร้านนี้ต้องมาชิมก๋วยเตี๋ยวซิกเนเจอร์นะคะ
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ถ้ามาร้านนี้ไม่สั่งเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึงจริงนะ
เพราะว่าเขาคือแบบของเด็ดเลยสำหรับร้านนี้
และราคาก็ยังถูกด้วย
ห้า บาทพิเศษสี่สิบเอง

เพราะฉะนั้นนี่นะคะแนะนำเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานนะคะ
ด้วยความที่เจ้าของร้านเป็นนักชิมแล้วก็ยังเป็นนักรีวิวอาหาร
หรือว่านักบันทึกเรื่องราวในโลกสังคมออนไลน์
เจ้าของเขาก็เลยเข้าใจหัวอกลูกค้าค่ะว่าอยากจะกินอะไรอยากได้แบบไหน
เลยใส่ใจแล้วก็มีความพิถีพิถันในทุกรายละเอียดของการทำก๋วยเตี๋ยวแต่ละชามนะคะ

ร้านเจริญพุงโภชนามีห้าสาขานะคุณ
สาขาแรกอยู่ที่ถนนเจริญรัฐซอยสาม
แล้วก็มีถนนพระรามสามพัฒนาการ
อารีลาวิลล่าแล้วก็ถนนจันทร์นะร้านเปิดตั้งแต่๑๑โมงจนถึง๒ทุ่ม
เอาเป็นว่าจดเบอร์ไปจะไปร้านไหนสาขาไหนโทรถามก่อนเลย
ห้าหกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งสี่ นะคะ

เพราะว่าเรื่องของเมนูเส้นยังมีอีกเยอะ

รายการเดียวค่ะที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆรายการ
ฟินกันถึงหน้าจอไทยรัฐทีวี
ทุกวันเสาร์สิบเอ็ดโมงนะคะ

จะพาเราไปตามหาเมนูเส้นอนาชาติชามเด็ดย่านลาดกระบัง

ถือว่าเป็นแบบขวัญใจของเด็กลาดกระบังเลย

ที่สร้างสถิติยอดขายสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชามต่อวัน

เราไปดูเกาเหลาหม้อไฟ

ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสามสัญชาติกันด้วยนะ

ไปกินเกาเหลาที่มีสูตรมาจากเกาหลี
แน่นอนค่ะมีหลากหลายสัญชาติมารวมกัน

ไม่รู้ว่าสัญชาติอะไรบ้างแต่รู้ว่าชาตินี้อร่อยแน่